ใหม่กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนัญญพร
นามสกุลกวยค้างภู
อายุเจ็ดปี
ชื่อเล่นชื่อข้าวหอมค่ะ
หนูเรียนอยู่ชั้นป หนึ่งทับสอง
โรงเรียนวัดไตรรัตนาภิรักษ์ค่ะ
หนูอยู่กับแม่สองคนค่ะ
พ่อของหนูไปถ่ายละครค่ะ

ชื่อพัดค่ะ เป็นแม่น้องข้าวหอมค่ะ
รู้กันในวงการคือชื่อนิดหนึ่งค่ะ
แล้วก็ช่วยฝึกดาราหลายๆคน

ตรงนี้เขาจะเก่งมากมาอันดับหนึ่งเลย

แต่ครั้งหนึ่งในขณะที่เขาไปถ่ายทำหนังอยู่
เขาเกิดอุบัติเหตุไหปลาร้าหัก อะไร ตอนเรารู้ข่าวเรารู้สึกว่ามันมันท้อไปเลยอะเพราะว่าพ่อข้าวหอมเริ่มทำงานไม่ได้พอทำงานไม่ได้ปุ๊บเราก็จะไม่มีรายได้แล้วในช่วงรักษาตัวเรา
ต้องดูแลเขาแล้วลูกด้วย
ตัวนานอยู่ประมาณสามเดือน มันก็ไม่ได้หายขาด เขาก็เริ่มรับงานทั้งๆที่เขาป่วยอยู่ เพราะ ลูกต้องกินนมตลอด วันหนึ่งเขาได้ไปแคสงานหนังเรื่องหนึ่ง

บทก็คือได้กระโดดตึกห้าชั้น
พอเรารู้ปุ๊บเรามีความรู้สึกพูดไม่ออกอะ

พ่อ พ่อทำได้ไหม พ่อโอเคไหม

เขาก็บอกว่า พ่อทำได้
เขาก็พูดกับเราว่า

พยายามส่งเสียให้ลูกได้ดีที่สุด

เขาก็โทรมาบอกว่า พ่อผ่านนะ

เขาก็บอกว่าเออพ่อไม่ได้เป็นไร
แต่จริงๆแล้วหลังจากนั้นประมาณสองชั่วโมง
มีทีมงานมาส่งแฟนเราที่บ้าน

น้ำตามันไหลออกมาทันที
ลูกสาวคนโตได้ถามว่าแม่แม่จ๋า

แค่เจ็บขานิดหน่อยลูกไม่เป็นไรหรอก
เรารู้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น

วันนั้นก็คือขาหักแล้วก็ข้อเท้าซ้น

ครั้งนั้นร่างกายเขาเริ่มแย่ลง

หมอบอกว่าเขามีเป็นเบาหวาน
ร่างกายเขาเริ่มทรุดลงทรุดลงเขาผอมลง

ร่างกายเขาเริ่มทนไม่ไหว

หมอก็บอกว่าเขาแย่
โอกาสที่จะรอดก็คือไม่มีเลย

เราก็ทำใจพากลับบ้านที่ปากช่อง
พอถึงบ้านก็ประมาณไม่เกินชั่วโมงเขาก็เสียลง
แต่เขาเสียด้วยโรคติดเชื้อในกระแสเลือด
ตอนนั้น คือร้องร้องจนไม่ไม่มีน้ำตาแล้วอะ

จะพยายามหาเงินส่งลูก

เขาจับมือเราบอก

คิดถึงพ่อมากค่ะ

หนูรักพ่อที่สุดเลยค่ะ

ทุกวันนี้ก็คือขายโทรศัพท์มือถืออยู่ห้างหนึ่ง
รายได้ก็ก็คือค่าแรงขั้นต่ำไปก่อน
ตอนเช้าเนี่ยเราต้องตื่นไปส่งลูก

พอตอนบ่ายเนี่ยประมาณเด็กเลิกเรียนเนี่ย

ไปรับลูกเพื่อที่จะมาส่งที่ห้อง
แล้วก็หาข้าวทิ้งไว้ให้ลูกให้ลูกในห้อง

รอแม่กลับมาแต่ว่าแม่ก็ยังไม่กลับ
แม่ก็ต้องกลับดึกๆ หนูก็เลยนั่งคอยค่ะ
กวาดบ้านถูบ้านล้างจาน
พับผ้าให้แม่ เก็บผ้าให้แม่ค่ะ

เวลาแม่กลับมาหนูบอกว่าหนูคิดถึงแม่มากค่ะ
น้องข้าวหอมเนี่ยอยู่ในห้องคนเดียวทุกวัน
ถ้าเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะไปที่ร้านกับเราด้วย
เขาอยู่ในห้องเขาจะทำการบ้านเหมือนกับฝึกเขียนหนังสือตัวเลข
ก็จะเขียนของเขาไปเรื่อยแล้วเขาจะนั่งร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
กำลังใจเราดีที่สุดนะตอนนี้ก็คือลูกสาว
หนูอยากมีเงินให้แม่เอาไป ค้าขายค่ะ
แล้วก็ไปเป็นทุนการศึกษาให้หนูค่ะ

น้องข้าวหอมเด็กน้อยหัวใจแกร่งสู้สุดแรงในวันที่ไม่มีพ่อครับ

มาสวัสดีตรงนี้ คุณผู้ชมทางบ้านอยู่ในกล้องทางนู้น
ข้าวหอมตัวเล็กจังเลยเดี๋ยวพี่เป๊กหาเวทีประจำตัวมาให้ข้าวหอมดีกว่า

เข้ากัน อ่าข้าวหอม นี่ โอ้โหสูงจังเลยอะ อะ อะข้าวหอมวันนี้ค่ะ เย้ วันนี้ข้าวหอมก็มากับครอบครัวด้วยนะคะแน่นอนค่ะมากับคุณแม่นะคะคุณแม่พัดนะคะสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีครับ
ข้าวหอม อยู่คนเดียวในห้องทุกวันเลยจันทร์ถึงศุกร์

พี่ที่ไปเก็บภาพชีวิต แอบชมมาบอกห้องสะอาดมาก ใช่ค่ะ ห้องเป็นระเบียบ

เขาจะเป็นภูมิแพ้ค่ะ เขาช่วยงานคุณแม่ได้

ไหนคะเวลาอยู่ในห้อง เขาช่วยได้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะเพราะคุณแม่เลิกงานดึกค่ะ ข้าวหอมเป็นเด็กที่กล้าหาญและเก่งมากที่อยู่ในห้องได้ทุกวัน วันละหก คนเดียว
เจ็ดชั่วโมง อดทนมากนะลูก คุณพัฒน์

แถวลาดประเขา นะครับเป็น อพาร์ตเมนต์เช่าเขาอยู่ใช่ค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์

ห่วงลูกไหมอะ ห่วงห่วงมากที่สุดเลยค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นเด็กผู้หญิงอันตรายมากกว่าเด็กผู้ชายค่ะ
คือเข้าใจนะหัวอกคนเป็นแม่นะ
เพียนไปรับลูกแล้วกลับมาส่งที่ห้องแล้วต้องทิ้งน้องไว้

วันละหกเจ็ดชั่วโมงเนี่ยโอเคใจคนเป็นแม่
เชื่อเถอะว่าไม่มีใครทำด้วยความสบายใจอยู่แล้ว
เป็นกังวลอยู่แล้วแล้วต้องชื่นชมเขาที่เขา
เขาทำตัวไม่ได้เป็นภาระต่อคุณพัฒน์เลย

เขาแบบไม่งองแงเลยเขารู้หน้าที่ของเขาว่าเขาต้องทำอะไร
นี่คือสิ่งที่เป๊กอยากชื่นชมข้าวหอมมากเลยนะ
ข้าวหอมเป็นเด็กที่กรุณาคุณแม่มากจริง
แล้วอยู่ในห้องคนเดียว กลัวไหม ค่ะ ไม่กลัวค่ะ
คุณยายคะเราในฐานะเจ้าของตึกและคนนอก
เห็นอะไรบ้างของคู่นี้ของเขาฮะ
ก็เห็นเขาแบบว่า
สงสาร
พี่ใยเคยแอบไหมเห็นแม่เขาเอาไปไว้ในห้องแล้วเคยแอบไปมอง
ขึ้นไปดูอะค่ะแอบดูเขา
เขาก็จะรู้ว่าบางครั้งป้าก็มาดูเขาก็จะโผล่มาดู
ทักทายไหมฮะ ค่ะเขาก็จะมาช่วยบ้าง

นานค่ะมาเช่าอยู่เป็นสิบปีแล้วค่ะ
ตั้งแต่ยังไม่เกิดนะคะ

มีไหมคะในช่วงที่ครอบครัวนี้เขาต้องการความช่วยเหลือ

มีครับมีช่วงที่พ่อเขาเจ็บนะฮะ

ก็เขาก็ใช้จ่ายรักษาตัว
พอพอถึงเวลาที่จะต้องจ่ายค่าห้อง

เคยไม่เก็บค่าเช่าเขาเนี่ย

เป็นบุญของข้าวหอม

มีจิตอบอ้อมกรุณา

ถ้าพูดถึงความดีของลุงชัยแล้วก็ป้าใหญ่
มีอะไรบ้างนะไหนลองเล่าให้ฟังหน่อย

ลุงชัยป้าใย

พี่พัฒน์เนี่ยเขาไม่ค่อยว่างอะค่ะ

ก็ขออนุญาตแม่เขาแม่เขาก็ให้พาไป
สนุกไหมคะเวลาไปทะเลกับลุงชายป้าใหญ่

เวลาไปอย่างนี้อยากให้แม่ไปด้วยไหมคะ?

นอนตอนกลางคืนเวลาไปค้างทะเลกลางวันก็เล่นสนุก

เดี๋ยวจะให้ข้าวหอมร้องเพลง
เพื่อเอาเงินให้คุณแม่ลงทุนค้าขายอะไรก็ตามที่

ก่อนจะร้องเพลง ขอกอดทีนึงได้ไหม เอาแบบแน่นๆเลยนะย่อตัวลงมาให้ที ได้

ให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนนะครับ
สูงสุดนะครับหนึ่งล้านบาท

จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

แล้วก็ของน้องข้าวหอมล่ะ

เอาไปจ่ายค่า ค่ะ จ่ายค่าเช่า

ที่แรกว่าจะขายลูกชิ้นปิ้งค่ะ

ที่แบบเราทำงานข้างนอกอยู่กับเขาให้มากที่สุดค่ะ
เพราะเขาบอกว่าเลิกเรียนแล้วจะมาช่วยแม่ขายนะ
จะมาปิ้งหมูปิ้งอะไรอย่างนี้ค่ะ ห้าแสนนี่นะคะก็เก้าเพลงเลยค่ะ เราจะเริ่มแข่ง

กันที่เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่หนึ่ง มาเลยครับ
ป้าหอมค่ะ เพลงนี้ค่ะ นานมาก
รู้จักเพลงนี้ไหมคะ รู้จักค่ะ
ฮ่าทำไมถึงรู้จักเพลงนี้ล่ะ

หนูไปฝึกร้องมาจากไหน ครูหมวยค่ะ
หมวยฝึกให้นะร้องเพลงนี้มานานหรือยัง นานแล้วค่ะ
แล้วร้องเพลงนี้แล้วเต้นด้วยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เต้นค่ะ
แล้วร้องถูกหมดทุกคำหรือเปล่า ถูกค่ะ
แน่ใจนะ เพลงนี้ต้องใช้ตัวช่วยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวตอนคุณป่านุ่มถามก็แล้วแต่ข้าวหอมนะ
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
ผู้แข่งขันของเรามีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่เพลงนี้เลยจาก
ข้าวหอมครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ค่ะ
ไม่ใช้ต้องร้องให้ถูกทุกคำนะคะ
อยากได้กำลังใจจากคุณแม่ไหม อยากค่ะ
หอมหรือว่าอยากพูดอยากอะไรคะ?

เดินลงบันไดนะพ่อหอมเดินลงบันไดนะคะ

ป้าใหญ่ลุงชัยก็อวยพรได้ค่ะ อึ๊บ ระวังไฟอึ๊บ
โอ้ย
แวะหาลุงชัยก่อนเลย
ป้าใหญ่ด้วย แม่พัดหอมแก้ม
หอมทำได้ สู้นะ
กำลังใจแน่นเลยค่ะข้าวหอม
ขอให้โชคดีนะร้องให้ถูกอย่างเดียว

เอาละครับมาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แน่หรือพี่ตา บอกว่าจะมาขอมัน
ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ
กหวานหวั่นไหว หวั่นใจผู้ชายรูปหล่อ
เพื่อนอายแม่อายพอและกลัวจะรอเกอร์

น้องอายเขานะ คนชักนินทากันทั่ว
ชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัว
กลัวใจของพี่หนักหนา
จะขอ ก็รีบขอ อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคา
แต่ข้ากลัวน้องรับ
ร้องเหมือนเดิม

ผลงานของน้องข้าวหอมนะครับ

สดใสจริงนะฮะเจ็ดขวบเท่านั้นเอง

ดีค่ะดีไหมดีค่ะอะร้องไปแล้วนะครับ

น้องข้าวหอมร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้อง

ร้องได้ให้ร้อง

ร้องได้ในเพลงแรกแบบนี้ค่ะข้าวหอม

หนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ร้อง

สดีครับ
เต้นเลย ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ดือนค่ะ โอ้ จากคน